ภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยยังคงมีให้เห็นมาอย่างเนื่องเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ด่านหน้าอันนี้เป็นกู้ภัยสาวค่ะ
พอจบภารกิจเท่านั้นกำลังจะก้าวลงจากรถเป็นลมค่ะ
รู้ว่าร้อนรู้ว่าเหนื่อยอะ เหนื่อยเนี่ยเป็นลมขนาดนี้
ก่อนที่จะเล่าท้องเรื่องคุณผู้ชมดูที่หน้าจอแล้วมองไปที่ด้านบนสุดของจอนะคะสีเหลือง
พวกเราสู้เพื่อคุณ พวกเราสู้เพื่อคุณอ่านข้อความนี้แล้วเห็นใจเป็นกำลังใจ
ปนเปกับความจุกอกนะคะ ด่านหน้าหนักมากๆเลยนะคะ ใช่ครับ
อาสาสมัครกู้ภัยสาวคนนี้เนี่ยสังกัดอยู่มูลนิธิสว่างมงคลธรรมสถานจังหวัดปทุมธานีค่ะ
เธอออกไปปฏิบัติหน้าที่ส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องทำตามมาตรการเลยคือ
คุณเอาจริงให้ดิฉันใส่ครึ่งชั่วโมงก็จะตายแล้วนี่ใส่สองชั่วโมงปฏิบัติภารกิจทั้งร้อนทั้งเหนื่อยล้า
น้ำก็ไม่ได้กินสุดท้ายหน้ามืดเป็นลมนะคะ
ที่แสดงความเห็นให้กำลังใจส่งกำลังใจหนักๆไปให้บุคลากรด่านหน้าทุกๆคนค่ะ ครับ